เรื่องของซุปเปอร์ชุมชนวันนี้พาไปที่โคราชเลยที่นั่นเนี่ย
ชาวบ้านเขากวนกระยาศาสตร์ขายสร้างรายได้เป็นหลักล้าน
ติดตามกันเลยในช่วงซุปเปอร์ชุมชน
กระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ๋ย
บอกเลยชุมชนไหนมีของดี การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
ช่วงซุปเปอร์ชุมชนวันนี้ ขอพาคุณผู้ชมมาบุกมาตะลุย
ที่ชุมชนบ้านใหญ่หมู่ที่แปดตำบลคอนบุรีอำเภอคอนบุรี
จังหวัดนครราชสีมามามามามา
เขาว่ากันแว่แพ้

ชุมชนแห่งนี้มีของดีที่เป็นหนึ่งในสินค้าพื้นบ้านของอำเภอ นั่นก็คือ

กระยาศาสตร์นั่นเอง
โดยเฉพาะกระยาศาสตร์แม่ชมพูต้นตำรับกระยาศาสตร์ที่ขายดี
และขายมานานกว่า ยี่สิบ ปี
กิจการค้าปลีกระดับย่อมไปแล้ว
ไม่ธรรมดาอาหายไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
เพราะนอกจากกระยาสารแม่ชมพูจะขายดีแล้ว
ยังสร้างรายได้สร้างอาชีพให้คนในชุมชนบ้านใหญ่อีกด้วย

เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม

ว่าแต่กิจการกระยาศาสตร์เริ่มต้นมาได้ยังไงจ๊ะคุณบุญช่วย
นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายรายย่อม
ที่นำสินค้าและสูตรกระยาศาสตร์แม่ชมพู

จนขายดิบขายดีอีกเหมือนกัน

ไหนวันนี้ดาวก็บุกมาถึงที่ชุมชนบ้านใหญ่แล้ว
ขอพาคุณผู้ชมทุกท่าน
ไปส่องวิธีการผลิตกระยาศาสตร์สูตรแม่ชมพูกันสักหน่อย

คั้นเคี่ยวกะทิรวมกับเนื้อมะพร้าว ผสมน้ำตาลข้าวพองและงา คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้น
คเตรียมจัดส่งจำหน่าย
แต่ขอกระซิบคุณผู้ชมนะว่า
ใครอยากทานต้องรีบโทรสั่ง
เพราะทุกวันนี้ทำกันวันละแปดร้อยกิโลกรัม
ก็ขายไม่ทันแล้วจ้า
แล้วว่ากันว่าสร้างเม็ดเงินได้เกือบหนึ่งแสนบาทต่อวัน
หรือเกือบสามล้านบาทต่อเดือน

ในเมื่อชุมชนบ้านใหญ่เขามีของดี
ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่า
มีรายได้ รวยรวยรวยเด้อจ้า